แม่ค้าเป็นผู้หญิงนะคะแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสอง
บอกว่าเห็นเพื่อนร่วมอาชีพ
เป็นพ่อค้าไลฟ์สดขายรองเท้ามือสอง
ไลฟ์อยู่เป็นชั่วโมงมีคนดูสี่คน
เธอก็เลยบอกว่าเธออยากจะยื่นมือเข้าไปช่วย
และตอนนี้ก็ได้ผลด้วยนะคะเอาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
วันนี้นะคะเราเราเลื่อนไปเจอไลฟ์สดนะคะ
เพจขายรองเท้ามือสองเนาะซึ่งแบบว่าน้องอะ
ขยันมากทุกคนขยันจริงๆคือยอมรับเลยแบบว่า
อืม ไม่มีคนดูน้องเลยนะคะ แต่ว่าน้องนั่งพูดแบบ
น้องนั่งพูดนั่ง present สินค้าแบบว่า ละเอียดมากแล้วคือแบบไม่ย่อท้อ
เลยไม่ไม่บ่นเลย แล้วเราเป็นลูกค้าคนแรกเข้าไป
แล้วก็ช่วยแชร์ทุกอย่างเนาะทุกคนค่ะ ซึ่งน้องบอกว่าน้องอะ
แต่น้องก็ยังแบบขยันมากยังแบบทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยคือ
แบบแล้วมีคำหนึ่งอะที่เราสะเทือนใจก็คือแบบว่า
ไม่มีคนดูไม่เป็นไรครับผมนั่งคุยคนเดียวก็ได้อะไรเงี้ย
แบบน้องแบบนั่งคุยคนเดียว
ผมน้ำตาไหลเลยนะ สุดท้ายน้องผู้หญิงที่อัดคลิปอะเอฟไปเจ็ดคู่
ช่วยคือรอบแรกห้าคู่รอบสองเอายังไลฟ์อยู่คนดูสามคน
ก็เลยเอฟเพิ่มไปอีกก็กลายเป็นเจ็ดคู่
แล้วขายได้แค่เจ้าเดียวคือเจ้าผู้หญิงคนนี้แหละ

นอกจากสงสารที่เห็นแล้วเนี่ยนะคะ

ค่อยเห็นไหมพื้นเป็นแบบไหนสีอะไรไซส์อะไรก็ว่า

ซึ่งเป็นเสียงหวานที่เราได้ยิน
เมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าน้องชมพู่

ถ่ายคลิปนี้ไปร้องไห้ไป
บอกเล่าเรื่องราวพ่อค้าขายรองเท้ามือสอง
เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์เหมือนกัน

ตอนที่เธอไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแรก

ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยตอนนี้เธอมีลูกค้าประจำ

เห็นว่ามียอดคนดูสี่คนแต่ที่เธอสังเกตได้ก็คือแม้ว่าคนดูจะน้อยพ่อค้าคนนี้
ด้วยและพ่อค้าคนนี้ก็บอกเธอนะคะบอกไม่มีคนดูไม่เป็นไรครับ

ปกติพูดคนเดียวอยู่แล้ว
เอาก็เป็นการให้กำลังใจตัวเองนะคะ

คำนี้แหละที่บอกผมพูดคนเดียวก็ได้

ห้า และรอบสองย้อนกลับไปดูหนึ่งชั่วโมงให้หลัง

และนอกจากนี้ก็ทำคลิป

บอกโพสต์ไปสองวันยอดวิวสี่ล้านค่ะ

หลายคนชื่นชมหลายคนบอกอยากจะอุดหนุนแล้ว

พ่อค้านุ่มรายนี้ไลฟ์สดอีกครั้ง
รอบนี้ยอดคนดูจาก สามสี่ คน

อันนี้คือคลิปที่น้องมาไลฟ์ใหม่เนอะ

บอกว่าตามมาจากติ๊กต๊อกจ้าพ่อค้างงเลยค่ะ
ทำไมมีคนดังมาดูเขา
และมีคนเข้ามาดูไลฟ์เยอะด้วย

ส่วนยอดขายถล่มทลายค่ะ
จากปกติคู่สองคู่
เมื่อวานนี้นะที่คนดูเป็นพัน

บอกแบบนี้นะคะเอาไปเหมามาขายต่อนะหนูนะ

พ่อค้าคนนี้นะคะบอกอีกว่าจริงแล้วไม่ได้คาดหวังเรื่องยอดคนดู
เพราะเข้าใจว่าการขายออนไลน์มันจะต้องเติบโต
มันเป็นแบบนี้แหละคนดูน้อยไปจนถึงมาก

แค่เห็นลูกค้าสามคนสิบคนผมดีใจแล้วไม่เหงา
แถมได้ฝึกสกิลการรีวิวไปด้วย

และพูดได้คล่องแคล่วเหมือนพี่ๆที่ขายดังๆในโลกออนไลน์ อ่า
นี่แหละนี่คือความคิดเขา ให้กำลังใจ
ใช่พ่อค้านุ่มรายนี้นะคะแชร์คลิปคุณชมพู่ด้วย

แชร์คืนเพราะว่าคุณชมพู่นี่เขาก็ขายออนไลน์อยู่แล้วไงคะไลฟ์สด
ก็พอเขาไปเจอคุณชมพู่ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอยู่
เขาแชร์ให้เลยแชร์คืนเขาบอกว่า
ช่วยแชร์ให้พี่สาวทุกไลฟ์เลยครับ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีพี่สาวไม่มีผมในวันนี้

ใช่ค่ะเอ้าหลายคนบอกอยากซื้อแล้วนะเห็นรองเท้า

ย้ำว่าเป็นของมือสองแต่เป็นของแท้

ก็เริ่มมาจากจุดนี้แล้วค่อยไต่ขึ้นไป

บางคนเนี่ยไลฟ์ไม่มีคนดู
สองถึงสามเดือน